สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับ
ตรงนี้ก็มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับมาคอยให้ข้อมูล

เดี๋ยวดูว่าจะสดกับผมกับวิชัยหรือเปล่า
ก่อนอื่นติดตามวิทยา ฝ่ายแดงจอมเตะแข้งมังกร อดีตแชมป์มวยสยามภาคใต้ หวดซ้ายฟาดขวาไร้ปราณี เขาคือเด่นชุมพรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง มาวัดกับฝ่ายน้ำเงิน ศอกโลหิตเมืองหนองคาย
คมที่ศอกหนักที่หมัด
บูล้างผลาญไม่มีถอย
ยอดขุนพล วอยืนยง

นำรายการวันนี้ครับเด่นชุมพรมราชภัฏ

ชื่อวนากรเชื้อชาติอายุ สิบเก้า ปี

ยอดวิชิตเทพมวยไทยที่

ส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดขุนพลวอยืนยง
ชื่ออิทธิพลหานทงชัย
อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดหนองคาย
ชกมาแล้ว ห้าสิบสอง ครั้ง ชนะ สี่สิบ

เพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
นี่พาไปเลี้ยงไหนล่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันนักข่าวด้วยนะ แล้วก็เป็นวันเกิดของคุณทรงชัยรัตนสุบรรณด้วย น้าทรง ก็มาละ มาอยู่ที่ขอบเวทีด้วยนะครับมาดูแลทุกอย่างเรื่องของความเรียบร้อยเรื่องคู่มวยนะครับเพราะว่าจะพัฒนาให้ศึกยอดมวยไทยรัฐเนี่ยมีความสนุกตื่นเต้นเร้าใจกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวดูที่ร้านอยู่ครับ ใช่ครับครับโปรโมเตอร์ของเราโปรโมเตอร์ ศึกยอดมวยไทยรัฐครับ

แดงมวยจังหวะฝีมือครับเด่นชุมพรฟอร์มสด

อยู่ที่ราชบุรีก็จริงนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี่เกิดที่ชุมพรครับอำเภอท่าแซะครับ
สำนึกรักบ้านเกิดนะพี่ชัยนะเติมคำว่าเด่นเข้าไปหน่อย

ครับกรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ชุมพลอินตยศครับ
วันนี้ผู้เอกนำรายการวางไว้ที่ลูกนิมิตสิงห์คลองสี่นะครับ
เจอกับพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่คู่นี้มีเสน่ห์นะครับ
เป็นศึกสงครามเข่าเดือดครับก็เป็นคลื่นลูกเก่าเจอกับคลื่นลูกใหม่นะครับ
เดี๋ยวดูว่าสดปะทะเก๋าจะเป็นยังไงครับ
อะ บนเวทีนี่รำไล่ไหว้ครูกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ยืนเทียบกันนี่รูปร่างนี่เท่ากันเป๊ะเลย ครับ
พอฟัดพอเหวี่ยงนะคู่นี้นะ พี่ชัยนะครับ
มุมแดงนี่มีสำราญชัยมราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึง
ครับ อดีตแชมป์ครับรุ่นแบนตัมเวทเวทีราชดำเนิน

อะก็มาถอดมงคลให้กับลูกศิษย์นะครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินนี่มีป๋าเลิศลมอีสานน้อยครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับยอดขุนพลวอยืนยงครับ
สองคนนี้ถือว่าก็มาบ่อยนะที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนะ ครับ ใช่ครับ

วันนี้ดูนะครับสุดท้ายแล้วชัยชนะออกไปที่ฝั่งไหนนะครับ
ที่เรียนไปประเภท ชิงเหลี่ยมชิงจังหวะทั้งคู่อะ

ไปบนเวทีท่านผู้ชมครับนี่เป็นคู่เปิดหัวในศึกยอดมวยไทยรัฐ
ประจำวันเสาร์ที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อย
เด่นชุมพรมราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงหนึ่งร้อยสิบแปด

ทั้งคู่ถือว่าเป็นดาราจอตู้ในศึกยอดมวยไทยรัฐอยู่แล้ว
เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่น่าจับตาติดตามนะครับและแฟนๆที่ติดตามยอดมวยไทยรัฐนี่ต้องรู้จักดีนะครับ
มันขึ้นอยู่ที่ว่ามวยคู่นี้วัดกันที่ปลายเนี่ยใครยุบใครเหี่ยว
ตีนหน้ามีไหม อ่า
อันนี้สำคัญเลยผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับชุมพลอินตยศ
นี่ครับกับศึกยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
ถือว่าเป็นวันเกิดนะครับห้ามีนาคมนะครับ
อืม สมหวังทุกประการนะว่าอย่างนั้นเถอะนะ
มันแน่นอนอยู่แล้วนะก็ติดตามผลงานของยอดมวยไทยรัฐนี่โดยโปรโมเตอร์

คู่มวยต่างจะมีการพิจารณาแต่ละเสาแต่ละเสานะครับ

คู่นี้เครื่องน่าจะจุดติดเร็วเลยนะครับ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีกับนักมวยนี่สูสีกันเลย
มาตัดล่างเลยนะครับ
ยอดขุนพล จะคืนนะมันไม่ทัน
ซ้ายคอยยับคอยแห่ขวาทั้งคู่อาจจะชกกันลำบากนิดนึง

นี่เป็นต้นเกมนะนะอ่านใจกันนิดดูเชิงกันหน่อย

ยังอีกยาวหนทางเข้าสู่เส้นชัยยังอีกไกล

ใช่นี่เป็นถือว่าเป็นต้นเกม

เตะติดเบาๆครับค่อยๆแย่ แย่ไปนิดนึง

นี่ครับแข้งขวาสาเตะแรงเลยนะครับ
ยอดขุนพล ในช่วงปลายยกที่หนึ่ง

ต่างฝ่ายต่างโยกต่างฝ่ายต่างขยับ

ยังเข้าไม่ได้ครับพยายามจะเข้ายอดขุนพล

เป็นมวยขวาแล้วก็ธรรมชาติอยู่แล้ว

ต้องวัดกันที่ความแกร่งนะครับ หมดยกแรกอืม
ครับมวยคู่แรกนี่ครับผ่านมายกแรก
ฝ่ายน้ำเงินยอดขุนพลฝ่ายขยับเข้าหาเลยครับ

เตะขวาเข้าไปโอ้โหลำตัว
ฝ่ายแดงเด่นชุมพรนี่ดูเชิง

ก็ยกแรกยังสงวนท่าทีกันอยู่นะ

ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ

วันนี้ Happy Birthday น้าทรงด้วยนะครับ

มอบ สามพัน บาทแด่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท

หักเหลี่ยมเฉือนคมครับศิลปะการต่อสู้ในพื้นที่จำกัด
กับความมันที่ไร้ขีดจำกัด
ศึกสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิป

วันศุกร์ สิบแปด มีนาคม สามทุ่ม
เป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีสามสิบ

สอง สายตาดีครับแข้งซ้ายคอยเตะ เป็นไง

แดงนี่สดมากเลยพี่ ปะเด่นไม่แพ้

ต้องดูทางด้านยอดขุนพลครับ

ต้องดวนข้างนอกก่อน เดี๋ยวต้องเจอกันวงใน
ข้างนอกต้องดวนก่อนดูเหลี่ยมก่อนไง

ค่อยขยับเข้าหาคือยอดขุนพลครับ
ตัดล่าง น่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมนะยอดขุนพล

แข้งขวาคอยโต้ขัดสลับ

แดงเด่นชุมพร ชุมพร

ชกกันลำบากนิดนึงนะครับ

ใคร ได้เปรียบ ยังยังยังยัง

ลูกถีบซ้ายหน้าคอยรบกวนนะครับ

เอกชุมพรถ้าวันนี้มีตีนซ้ายมาด้วยนี่

เพราะธรรมดาจะมาเตะขวาอย่างเดียวครับแม่
มวยไทยสมัยใหม่นี่ต้องสองแข้งสองตีนท่านผู้ชม
เหนื่อยทั้งคู่แน่นอน มันต้องเหนื่อย เหนื่อย
ทั้งคู่แน่ ยังไม่เห็นลูกจะแจ้งนะครับทั้งคู่

จะหมดสองยกเนี่ยข้างนอกดูกินกันไม่ลงแล้ว
เตะติดหมดนะ เตะติดหมดเพราะทั้งคู่เลยขณะที่ ทั้งแดง

แข้งซ้ายหน้าหลุดหมด มันเห็นไงพี่ป่า

แข้งขวาของเด่นชุมพร
ซ้ายคอยเตะต้องต้องเปิดเกมแล้วครับ

ยอดขุนพลเนี่ยพอเข้าไปเตะขวานี่

ขณะที่ทางเด่นชุมพรวางขวามาก็ติดบังเหมือนกันเนี่ยครับ

ฝ่ายน้ำเงินนี่ยอดขุนพลนี่โอ้โหสาดแข้งขวาเลย

เป็นมวยฟอร์มสดก็ไม่เกรงศักดิ์ศรีมวยรุ่นพี่นะครับ
มีการเตะเตะขวาแลกคืนครับ
ครับวันนี้วันเสาร์ที่ห้า มีนานะครับ เออ
เป็นวันผู้สื่อข่าวครับ
แล้วก็เป็นวันเกิดของโปรโมเตอร์มหาชนคุณทรงชัยรัตนสุบรรณครับ
โอ้โห ครับผมพี่ชัยได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้ Birthday ด้วย
บอกว่าน้องเอกมุมน้ำเงินนี่แกร่งเหลือเกิน
ขณะที่น้ำเงินนี่ฉลาดนะครับ

ความแกร่งกับความพริ้วเจอกัน
ไงท่านผู้ชมครับศิลปะสวยงามนี่ต้องอยู่ที่มุมแดง
ถ้าลักษณะใส่กี่ห้าแล้วเดินชนเลย

ชอบแบบไหนก็ติดตามชมกันไปพร้อมกันไปเลย

มันติดกันไปติดกันมานะ ไม่จะแจ้ง

อันนี้ ชน ไปชนไปข้างในนี่แดงจะยุบไหมนี่ยังยังยัง

ไม่จำเป็นก็ไม่ปะทะอยู่แล้วแดง
สายตาคอยดูคอยแย่ไปเรื่อยนะยึกยักยึกยักแข้งขวา
จับเค้นเน้นมาใครจับดีใครจับสวยเด้งเข่าไปเรื่อย
ครับกันเหลี่ยมยอดขุนพลยังไม่จะ

ฮุกนี่ครับแข้งขวาวงใน ล็อกล็อกแล้วตีไปเรื่อยครับ
แล้วก็ตีนี่เด่นชุมพร
ก็ยังไม่จะแจ้งครับลักษณะการออกอาวุธนั้นความต่อเนื่องเป็นชิ้นเป็นอันนี้ยังไม่มี
แต่เก็บกินตอดกินไปเรื่อยนี่ต้องอยู่ทางน้ำเงิน

ไม่เป็นไรขยับลุกเดินต่อแทงด้วยซ้าย
ยอดขุนพลวันนี้แม่ถ้ามีแข้งขวามาอย่างเดียวนี่กินน้ำเงินลำบาก
น้ำเงินนี่มามีหมัดเท้าเข่าศอก ที่ครบด้วย ไม่หนีละเป็นฝ่ายขยับเดินวงในไล่แขนเลยนะเด่นชุมพร ยอดขุนพลดัก เสียบไปเรื่อยแทงไปเรื่อยครับซ้ายตี แลกเข่าปาปลายนะครับ นี่ในช่วงปลายยกที่ อืม

สอดไม่เข้าไงนี่ไง ตีไม่ต่อเนื่องแต่ลักษณะแบบนี้เหลี่ยมขบเลยนะครับน้ำเงินดูดีกว่าออกอาวุธได้

สวยเลยล็อกใต้ปีกก็ยังตีไม่ได้ครับเด่นชุมพร
ในช่วงปลายปลายยกสาม แข้งขวาหลุดครับลูกนี้เด่นชุมพรเดินละขยับนี่ครับเจอขวาติดเหมือนกัน
ดักแทง ไล่แขน อ้าวว่ายังไงซ้ายตี พยายามโต้ดึง แต่งไปต่างตี ล่อไปเรื่อยตีไปเรื่อยครับ
การการจับข้างในสังเกตหลายครั้งแล้วว่าฝ่ายแดงนี่จับได้สวยกว่ายังตีไม่ได้
ศอกมาด้วยนะ เตะ มีศอกมาน่ากลัวเลย มาอีกแล้วงัดใต้ งัดขึ้นเลยนะครับศอกหงาย
พอเบียดไปเบียดเบียดไปเบียดมาแบบนี้แดง แม่ยุบหรือเปล่า อืม

มวยคู่แรกนี่ครับผ่านมาแล้วสามยกนี้เป็นภาพช้ายกที่สามครับ
ฝ่ายแดงเด่นชุมพรนี่พยายามเข้าหาเปิดเกม
โดนยอดขุนพลนี่หวดแข้งขวาครับ
เข้าลำตัวโยนเข่าเข้าไปครับหนักๆเลยฮะ ครับ เออ
นี่ก็มาปั้มเล่นวงในกัน
ไล่แขนครับหักโอ้จับยอดมงคลหัก

ไปรับบ่อยๆนี่ไม่ดีนะแข้งเนาะ เออต่อยมวยนี่เอาอาบังมาด้วยนะ ครับ ใช่
อ เอา ติดตามต่อยกที่สี่ครับ
ต้องดูนะครับลักษณะการแก้เกมของฝ่ายแดงนะครับ
เด่นชุมพรหมู่บ้านราชพัฒน์จอมบึงนั้นจะแก้ยังไง
แม่พอยกสามนี่ไปรับเยอะครับ
อาวุธจุกจิกจุกจิกนี่เก็บหมดเลย
ต้องเดินเน้นในนะครับแข้งขวาแม่มันออกมาสาดมาแต่ละแข้งนี่

มีศอกมีหักเหลี่ยมล้มทั้งยืนลักษณะต้องเปิดเกมให้เร็วกว่านี้
ความแกร่งนะ ดูยอด ความแกร่ง ความใหญ่นี่มันเห็นเลย

พลิกไปแต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่นะ ไปไหนไปด้วยเลยนะครับ

มวยไทยนี่ไม่ต้องห่วงท่านผู้ชมครับสถานการณ์นี่มันพลิกผันนี่แป๊บเดียวจริงๆ อ่า

ที่ออกแต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่สะอึกสะอื้นครับ

อันมาเรื่อยก็มีเสียงเฮ

ซ้ายคอยดักแต่ก็ยังเดินตลอด ต่อเนื่องนะ
พลิกเหลี่ยมแล้วซ้ายตีไปเรื่อยครับยอดขุนพล
คือตอนนี้มีทางเดียวครับเด่นชุมพรนี่ต้องสู้ในอย่างเดียวแล้ว อืม
ขยับขยับ ในล้วนเลยครับตอนนี้
ลูกก่อนเข้าไปนี่ลูกแทงซ้ายนี่อันตราย

นแทงซ้ายโดนกระตุกแทงซ้ายก่อนทุกทีครับ
พอติดในพอเสียจังหวะโดนหักล้มอีก
ความแกร่งความแข็งแรงนี่นะ

พลิกเหลี่ยมแล้วทำไม่ได้เลยนะ แรงปะทะ

แก้ไม่ได้ครับลูกแทงซ้ายนี่นะ
การปั้มครับ แต่มีความพยายามนะ
พอติดในครับจังหวะไล่แขนแรงแขนมันสู้ไม่ได้ไงพี่ป่า
ใช่ไหมมันกดแขนอยู่ไง
พอกดแขนเนี่ยซ้ายจะสอดไม่ได้ของ ของเด่น ชุมพรเนี่ยโอ้โหโดน

ตาละเม็ดตาละดอกสะอึกสะอื้นครับเกมของเด่นชุมพร
สะอึกถึงนู่นสะดุ้งถึงชุมพรเลย
ภาพเลย
ดอกแต่ละเม็ดนี่มันหนักเลย

ทั้งศอกทั้งเข่าครับสารพัดอาวุธเลย
เรียกว่าแทบจะหมัดเท้าเข่าศอกกันเลยค่ะขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวเลยในช่วงปลายยกที่สี่ตรงนี้นะ
สู้ความหนักนี่ ทั้งยืนเลยหนักจริงๆ ไปเลย
โชว์เลยครับยอดขุนพลวอยืนยง
อยู่ยั้งยืนยงเลย
ตระกูลมวยเลยนะเริ่มมาจากโฆษศาลสิงห์คลองสี่เลยนะตระกูลนี้
แม่พอเตะขวาได้ติดตัวติดตัวแบบนี้โดยตลอดดื้อจริงๆวันนี้น้ำเงินยอดขุนพลวอยืนยง หมดยกที่สี่
สองยกกินกันไม่ลงยกสามนี่เห็น ครับ มวยคู่แรกของเราครับ ผ่านมาถึงสี่ยกนี่ภาพช้ายกที่สี่
ฝ่ายเดชิมพรนี่เดินเข้าหาพยายามเข้าหาเร่งเครื่องนะ
สู้ฝักหลักเหลี่ยมของทางยอดขุนพลไม่ได้โดนแข้งขวาโดนหักล้มไป ครับ
เมื่อกี้หมดยกสี่เดินคอตกเข้ามุม เลยนะเด่นชุมพรน่ะครับ

เอ้าเปิดก๊อกสองเอาอีกสักหน่อยนะ

พี่ป่าเดี๋ยวดูยกสุดท้ายสามนาทีสุดท้าย

และความแกร่งความแข็งแรงเนี่ยนะวันนี้
ต้องยอมรับว่ายอดขุนพลมาเยี่ยมมากนะ

จังหวะที่ทางเด่นชุมพรแดงจะวางขวานี่

พอแทงซ้ายเสร็จพอติดในปุ๊บใช้ความใหญ่
ตีแล้วคล้องตีโหนตีแบบนี้ล้มสองสามทีไปเลย
เอาละครับนี่เป็นเกมของ คู่แรกยกสุดท้ายนะครับ
วันนี้หลังจากจบคู่แรกแล้วคู่ต่อไปเป็นเปเป้เล็กกับสแตมทองและไข่วันเล็ก
มวยใหญ่นะครับกับกล้องนครบาลลูกนิมิตสิงห์คลองสี่
ครับกับพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่นะครับ น่าสนใจ
และน่าติดตามทุกคู่เลยนี่เป็นยกสุดท้ายแล้ว
หมัดกับซอยแล้วครับสำหรับทางกางเกงสีแดงเด่นชุมพร
มันจะมีหมัดพระเจ้าหมัดเห็งมาช่วยไหมเนี่ย
มีไหมแฮนดออฟกอร์ดเนี่ยรออยู่
ดูว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับมวยคู่นี้หรือเปล่านะครับ แม่แล้วมวยเวลาใส่กันมายืดเยื้อสี่ยกยกสุดท้ายจะประเด็น
เหลือเข่าอย่างเดียวมันทำอะไรไม่ได้ คือมวยในยุคนี้ถ้าหากว่าสี่ยกโดนคู่ต่อสู้นำไปมากๆสิ่งที่เหลืออย่าอยู่ทั้งคือหมัดกับศอกเท่านั้นนะ
ตัดทิ้งได้เลย ตัดทิ้งเลยมันเป็นอาวุธที่ทอนเวลาไง สามนาทีนี่โป๊ะเดียวเหลือสิบวิ ตัดทิ้งไปเลย
มัดพระเจ้ามีไหมหมัดเห็งมีไหม
มัดซัมบะกงมีหรือเปล่ามันอยู่ตรงนั้นแหละครับ
พื้นเพเป็นมวยฝีมือด้วยแล้วมวยฝีมือส่วนมากแพ้แล้วแพ้เลยด้วยนะ
บ่อยไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี

ไม่เป็นไรนะ หูเจ็กอีกพี่ปะ
นะเอาไว้ รอรอรอวันหน้านะ วันนี้แพ้ไปแล้วก็แพ้ไปสารภาพครับ
ยังไงยังไงก็กับรายการมวยทีวีนะต้องติดตามความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะ
นู่นน่ะเดือนเมษายนประมาณวันที่สามสิบเมษายนตรงกับวันเสาร์นะ
ปลายเดือนเลยเหรอ ไม่แน่นะอาจจะเป็นไทยรัฐทีวีถ่ายทอด
ไม่ว่าจะเป็นชุดพวกถนนชัยแสงมณีทักษิณเล็กนี่ออกตู้เลย
มวยใหญ่ทั้งนั้นนะมวยใหญ่เลยนะ
พี่ปะพูดเล่นหรือเปล่าพูดเยี่ยม
กับความยิ่งใหญ่ในวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน

ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ
นี่เป็นคู่แรกของคู่เปิดหัวในวันนี้ท่านผู้ชมครับ
จุดเปลี่ยนของการแข่งขันนั้นอยู่ในช่วงกลางยกที่

เด่นชุมพรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงข้างนอกก็ยังสูสีครับ

เจอลูกใหญ่ประกบตีเข้าไปหักล้มกลิ้งล้มหงาย

ไปนะครับของยอดขุนพลวอยืนยง
รายนี้เดินทางมาไกลนะจากหนุ่นน้องคาย

เพิ่งจะมาปาชัยในไฟล์ที่ห้าเนี่ย
ทำไม่ได้เลยนะ ต้องไปเริ่มต้องไปเริ่มสถิติใหม่นะ

เลขสองพัน
การรวมคะแนนครับแล้วก็ให้ยอดขุนพลวอยินยงครับ

บ้านราชภัฏจอมบึงไปนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ